คุณผู้ชมครับเรามาดูอีกเรื่องหนึ่ง
นี่เรื่องนี้ที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
เป็นครูผู้หญิงนะฮะที่ไปสอนพระสอนสามเณร
และปรากฏครูคนนี้ดุพระดุสามเณร
แล้วใช้เหมือนไม้บรรทัดเคาะหัวเลย
ใช่แล้วคราวนี้เนี่ยสามเณรแอบถ่ายคลิปนี้มาได้ด้วย
คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนฮะ
ส่วนเรื่องของบทลงโทษเป็นยังไงไปดูคลิปนะฮะ

ถึงแม้ว่าเราเป็นครูสอนพระสอนเนรเนี่ย
เราก็ต้องพูดกับท่านดีหรือเปล่า

ท่านคะ ท่านช่วยรบกวนที่จะตั้งใจเรียนได้ไหมคะ

ในคลิปนี้เราก็ไม่คิดว่าโอ้โห
ครูสอนพระจะดุพระได้ขนาดนี้นะฮะ
ก็เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเลย
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ผู้ปกครองของสามเณรร้องเรียนว่า
ครูผู้หญิงสอนวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่สอนในโรงเรียน
มีพฤติกรรมและการปฏิบัติกับนักเรียนที่เป็นสามเณรอย่างไม่เหมาะสม
ใช้คำพูดหยาบคายและใช้ไม้ทำโทษนักเรียน
ตีที่ศีรษะตีหัวพระคุณ

เคาะหัวอย่างรุนแรงดุด่าเสียงดังลั่นห้องเลยนะฮะ
ชาวเน็ตเห็นคลิปภาพแล้วก็โอ้โหอารมณ์เดือดปุด
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบไปที่วัด

ตามเหตุการณ์ในคลิปเลย
ปรากฏว่าตอนที่นักข่าวของเราเนี่ย
เข้าไปที่โรงเรียนก็ไปเจอกับคุณครูในคลิปพอดี
ครูผู้หญิงคนนี้ กำลังเดินด้วยความรีบเร่งเลย

จะไปยื่นลาออกไปยื่นใบลาออก
คุณครูท่านนี้เป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์
ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
และสอนที่โรงเรียนมาเกือบสิบปีแล้ว
ฉะนั้นพอครูไปยื่นใบลาออกโรงเรียนจึงสั่งระงับเอาไว้ก่อน
ต้องขอตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน
เพราะว่าครูบอกว่า
ครูผู้หญิงคนนี้จริงสอนดี
สอนดีแต่อาจจะดุไปสักนิดหนึ่งนะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของรองผู้มนวยการ
ฝ่ายบุคลากรของโรงเรียนท่านเป็นพระนะ
คือพระครูสุดกัญญานกิจนะครับ
ยอมรับบอกว่าท่านเห็นคลิปเนี่ย
ท่านก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าครูเป็นผู้หญิง
กับนักเรียนที่เป็นพระเป็นสามเณรนะครับ
และรูปแบบการเรียนการสอนในปัจจุบันปรับเปลี่ยนไปแล้ว
ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ต้องทำโทษกันแรงแบบนี้
เพื่อให้หลาบจำและก็โดยเฉพาะเอาไม้เอาอะไรเนี่ย
เคาะหัวเคาะศีรษะของสามเณรเขา
คือเอาจริงครูท่านนี้เหมือนกับสวมหมวกสองใบนะ
หนึ่งคือเป็นครูอีกใบหนึ่งก็เป็นศรีกาด้วย
ใช่ฮะแล้วศรีกาก็ไม่ควรจะเอาไม้บรรทัศน์เนี่ย
ฟาดหัวสามเณรเขาแบบนั้นนะครับ
แล้วก็ทางด้านของนักเรียนสามเณรชั้นมหนึ่ง
ที่ถูกครูเอาไม้บรรทัดฟาดหัวและดุด่า
ทีมข่าวของเราก็ไปเจอท่านนะ ท่านก็เปิดเผยบอกว่า ใช่ค่ะ
ที่ครูทำโทษเพราะมีนักเรียนบางคนไม่ส่งการบ้านไม่ตั้งใจเรียน
พอถูกทำโทษก็ไม่ได้โกรธครูครับ
เพราะนักเรียนสมเนรก็มีผิดจริงเหมือนกัน
ใช่แต่พอมารู้ข่าวว่าครูจะลาออกนี่ก็ตกใจนะ
แต่เด็กบางคนก็อ้างบอกแบบนี้บอกว่าครูตีแรง
แล้วเด็กบางคนก็ไม่อยากเรียนกับครูมันก็มีทั้งสองฝั่งอะค่ะ
ความคืบหน้านะฮะในวันนี้นะครับที่โรงเรียนก็มีการเรียนการสอนตามปกตินะครับ
จริงโรงเรียนนี้ก็อยู่ในวัดพระสิงห์นะ
เป็นโรงเรียนสอนพระท่านด้วยนะฮะสอนสมเนรท่านด้วยนะฮะ
คณะกรรมการผู้บริหารของโรงเรียนยังไม่ได้อนุมัติให้ครูผู้หญิงคนนี้ลาออกนะฮะ
เนื่องจากยังอยากให้มาพูดคุยกันก่อน
แล้วก็ต้องตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบเรื่องนี้กันก่อน
แต่ว่ามาถึงตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อครูผู้หญิงท่านนี้ได้
ก็คาดว่าอาจจะยังเครียดกับเหตุการณ์
แล้วก็กับข่าวที่มันถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลกันเยอะ
กลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังเนี่ยนะครับ
ขณะเดียวกันทางโรงเรียนเองจะเรียกสามเณรทั้งชั้นเรียน
มาขอข้อมูลเพื่อที่จะเอาข้อมูลนี้มาตรวจสอบ
แล้วก็จะหาทางออกร่วมกัน
โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองวันนะครับ
ทางคณะกรรมการที่ตรวจสอบเรื่องนี้
ก็คงจะได้ข้อสรุปนะครับ
จากการสอบถามสามเณรบางส่วน
ก็อย่างที่บอกไปก็รู้สึกเสียใจเรื่องลักษณะนี้มันเกิดขึ้นนะฮะ
หลังจากนี้ทางโรงเรียนก็อาจจะต้องมีมาตรการจัดการเยียวยา
เรียกครูผู้สอนทุกคนมาประชุมหาบรือ
เพื่อหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอนใหม่

เขาก็จริงก็มีการเปิดเผยชื่อออกมาแล้วเหมือนกันนะคุณนะ

คือโรงเรียนธรรมราชศึกษา
ในวัดพระสิงห์วรมหาวิหารที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ก็จริงแล้วนอกจากจะมีนักเรียนที่เป็นกลุ่มสามเณรแล้ว
ก็มีนักเรียนที่เป็นคารวาสธรรมดาก็มีนะฮะ
อาจารย์ก็มีทั้งที่เป็นคารวาสนะครับ
เป็นอาจารย์ทั่วไปชายหญิงสี่สิบเจ็ดคน
แล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นพระเนี่ยสิบเจ็ดรูปรวมทั้งสิ้นแล้วนะครับก็ห้าสิบเอ็ดท่านโดยมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นประ
ศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะฮะกว่าหกร้อยคน

เรื่องของการพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ขณะที่กระทรวงศึกษาธิการได้ส่งนางยานิกาปานทอง
เป็นนักวิชาการชำนาญการกรมส่งเสริมการศึกษาเอกชน
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่
ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
โดยไปเจอคุณครูแล้วนะ

คุณครูผู้หญิงท่านนั้นก็ยอมรับว่าได้ทำจริง
และยังยืนยันว่าจะขอลาออกนะฮะ
ทีนี้เมื่อเป็นความประสงค์ของครูท่านนั้น
สรุปออกมาแบบนี้เหรอฮะว่าทางโรงเรียนไม่ได้ยับยั้งแล้ว
ตอนแรกมีข่าวออกมาว่าโรงเรียนยับยั้งการลาออก
เอาไว้ก่อนแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบ
แต่ครูยืนยันแบบนี้โรงเรียนก็เลยไม่ยับยั้งเหรอคะ
เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารไปพูดคุยกับครูแล้ว

ทีนี้ครับหลังจากนี้ก็จะต้องดำเนินการเรื่องถอดถอนการเป็นครู
แล้วก็ต้องรายงานไปที่ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่

เขาบอกว่าครูก็ยังมีสภาพความเป็นครูอยู่

แต่ยังมีใบประกอบวิชาชีพครูอยู่
ก็เอาใบประกอบวิชาชีพนี้จริงไปสมัครเป็นครูที่โรงเรียนอื่นได้
ก็แล้วแต่การพิจารณาของแต่ละโรงเรียนไปด้วยนะฮะ
นี่ก็ความคืบหน้าล่าสุดทั้งหมดเลยที่เกิดขึ้นนะครับ